คุณผู้ชมครับไปดูความคืบหน้าของคดีเสือโหย
ผู้ต้องหาตามหมายจับสารจังหวัดสุราธานี
จะพ้นโทษออกมาแต่ก็ก่อเหตุ
อารวาสใช้มีดจี้และพยายามขืนใจ
ข่มขืนหญิงสาวไม่เว้นแม้แต่ญาติของตัวเอง
ขณะนี้นะครับถูกจับกลุ่มได้แล้วหลังจากไปซ่อนตัวในป่า
ตำรวจเร่งรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อส่งฝากขังศาล
ไปติดตามความคืบหน้าของคดีนี้
จากคุณปียชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
รายงานสดมาจากสถานีตำรวจภูทรคีรีรัฐนิคม

เป็นเวลากว่าสามวันนะครับที่ตำรวจเร่งติดตามตัวเสือโหย
ผู้ต้องหาที่ก่อคดีพยายามข่มขืนแล้วก็ลักทรัพย์
ในพื้นที่อำเภอคีรีรัฐนิคมจังหวัดสุราชธานี
นะครับและสุดท้ายเองก็สามารถจับกลุ่มได้นะครับ
และวันนี้เองครับก็มีเหยื่อที่ถูกเสือโหยข่มขืน
เข้ามาแจ้งความเพิ่มเติมด้วยครับ นี่เป็นภาพจังหวะที่ตำรวจเข้าไปจับกลุ่มนายอนุสรณ์สมบุญอายุ
ชาวบ้านตั้งฉายาว่าเสือโหยนะครับขณะที่หลบหนีไปซ่อนตัวบนเขาแดงรามหลังจากที่เจ้าหน้าที่สามารถตรวจเช็คสัญญาณโทรศัพท์ได้
ก็ติดตามขึ้นไปนะครับ ก็พบว่ามีการกบดานอยู่บนเขาแดงรามจริงนะครับ
การจับกลุ่มครั้งนี้เจ้าหน้าที่ต้องเดินเท้าขึ้นเขาไปกว่าสองกิโลเมตร
จึงพบตัวเสือโหยที่กำลังผูกเปรนอนอยู่บนเขา
ก่อนจะคุมตัวมาสอบสวนที่ว่าการอำเภอคีรีรัฐนิคมเมื่อคืนนี้นะครับ
พอเจ้าหน้าที่ตำรวจนำตัวมาถึงแม่ของเสือหวยก็โผล่เข้าไปกอดทั้งน้ำตานะครับ
โดยเมื่อคืนนี้ทางตำรวจก็ได้สอบเค้นหลายชั่วโมง
แต่เสือโหยก็ยังให้การปฏิเสธทุกข้อเก่าหานะครับ
แต่ตำรวจเองก็ได้แจ้งข้อเก่าหาตามหมายจับสองคดีในข้อหาพยายามข่มขืนกระทำชำเรา บุกรุกเคหสถานในเวลากลางคืนโดยการข่มขู่ว่าจะ ทำการประทุษร้ายนะครับ
ซึ่งก่อเหตุเมื่อวันที่สิบมกราคมแล้วก็ข้อหารักทรัพย์ที่เกาะเหตุเมื่อวันที่ยี่สิบสี่มกราคมที่ผ่านมา
และวันนี้เองทางตำรวจเองก็ได้มีการสอบสวนเพิ่มเติม ล่าสุดนะครับวันนี้ช่วงเช้าที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้เชิญตัวผู้เสียหายหลายรายนะครับโดยเฉพาะเหยื่อรายล่าสุดนะครับที่ ระบุว่าถูกเสือโหยข่มขืนนะครับเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มาให้ปากคำเพิ่มเติม เพื่อให้ทางตำรวจนั้นรวบรวมสำนวนคดีส่งฟ้องนะครับซึ่งนางพรสมบุญแม่ของเสือโหยบอกว่า
ที่ลูกชายถูกจับโดยไม่มีการวิสามันนะครับ แล้วก็ขอให้ลูกชายก็คือเสือโหยให้การกับตำรวจตามความเป็นจริงหากมีการลงมือจริงก็ขอให้ยอมรับนะครับที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับกระบวนการยุติธรรมครับ หลังจากที่เสือโหยนะครับบุคคลอันตรายที่ชาวบ้านหวาดกลัวกันมาหลายวันถูกจับกุมนะครับชาวบ้านบอกว่าตอนนี้โล่งใจขึ้นนะครับแล้วก็